ขอทรงพระเกษมเปรมปรีดา คู่ดินคู่ฟ้าคู่ไทยเทอญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

เราจะชวนคุณมาร่วมสร้างความสนุก ความผูกพัน
ผ่านรอยยิ้มเสียงหัวเราะและความอบอุ่นบนโต๊ะอาหาร
กับจานทุกจานอาหารพร้อมสับกับข้าวแม่นะครับ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้เปิดบ้านต้อนรับแขกรับเชิญมากมายฮะ
ที่แวะเวียนกันมาป่วนแล้วก็มาแซ่บกันถึงในครัว
ใครจะป่วนใครจะแซ่บกันแค่ไหนวันนี้
นั่นแฮะเราจะมารวบรวมความสนุกให้ได้ชมกัน

แค่นี้ หยวน เออ หยวน
ตายวงแล้ว พื้

โธนเลยโธนเลย

ช้างเลย หนุ่มมาแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตรงนี้ สวัส แม่

บะบะบะบะแม่มันมาแปลกๆอะ เหมือนมาเหมือนพี่ฮายมาอย่างเงี้ย ทำไมไม่เหมือนเหรอ ไม่เหมือน ก็นึกว่าโอ่งเต้นเลยล่ะก็นึกว่าโอ่งเต้น
เลยอะ อุ้ยแม่แรงเหมือนกันแม่บอกว่าเราเป็นโอ่งอะ ไม่เท่าสมัยโบ
ร้านถ้ามันลำบากนี่ก็ไม่ต้องกินมาอย่างเงี้ย

นะ เอา กินต้อง ขูด กินค่ะ หนูขูด อ่า

สุนทรมาพร้อมฝนเลย
นี่ เอาปิ่นโตมาไหมเนี่ย คะ เอ
รายการอาหารไม่ใช่เหรอคะ ใช่
ทำเยอะต้องมีเหลือกลับบ้านบ้างแหละ

อะไรนี่เธอจะกินจริงเหรอเนี่ย เอา

อ้าว ยาสีฟันการปรุงกับปาก

เหมือนย่าเลยอะ

นี่เห็นไหม อะอะอะอะ อะแม่ดูนะ จับปุ๊บดึงออก มันมาดูไกลๆมาถอดดู นี่ อะไรอะ ไป ไปไปไปไปไปจำน้ำพริกไม่ไหวไม่ไหว โอ้ตาย ทำกับข้าวดีกว่านี่จะ
แหม ก็มันดึงไอ้นี่หน่อยไอ้นี่โผล่ไว้
และนอกจากแขกรับเชิญที่มาสร้างความสนุก
และความป่วนให้แม่ครัวประจำบ้านของเราแล้ว

ของแม่ มึงเอากูไปไหมนะอีกคนนี้

บอกให้แม่ทำกับข้าวกินแม่บอกว่าไม่ต้องกินแล้วลดความอ้วน
ไม่ใช่เหรออ่าไม่เป็นไรทุเรียนก็ได้ อะนี่นี่
เข้ามาแล้วเด้อเฮ้ยมึงเอาก็ถอยมากูมามึงเอากูมา

เขือ ใช่ มะม่วงเนี่ยไม่ไม่ ม่วงแทน
ไม่ได้ นึกว่าจะ ดีกว่าเราเอาเดี๋ยว
เดียว แม่แม่ แม่ แกงหมาได้ไหม หมาหมาหนูมี ว้ายใครจะกินเรา
หลายตัว เอาป่ะผัดหน่อไม้กับหมา ไม่เอาไม่เอาไม่ หมาหลายตัวอยู่ เออ
แน่แค่เบรกแรกก็ดูไปอมยิ้มกันไปแล้วใช่ไหมฮะ
เอาเป็นว่าเราไปพักความสนุกกันสักครู่หนึ่ง
ช่วงหน้ามาชมเคล็ดลับความแซ่บกับข้าวแม่กันต่อเลยครับ สนับสนุนโดยซอสไฮส์ ผลิตภัณฑ์เบบี้ไม